เรื่องของอาสาตำรวจที่สพสำรงเหนือสมุทรปราการ

แล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาวกกลับ

นี่ดักอยู่ท้ายซอยถีบเขาเลยอืม
จักรยานนี่แบบจักรยานยนต์นี่ล้มคว่ำนะฮะ

ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยอาสาตำรวจคนนี้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ถีบ

เมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์ภูมิกับการสพสำรงเหนือ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้

ส่วนนี้เป็นภาพที่เกิดเหตุที่เห็นชัดเจน

เพราะว่าวันนี้นางสาวนัทยาครามสำโรง
ซึ่งเป็นหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

วันนี้เดินทางมากับครอบครัวนะครับ

มาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
มารับศพของนายธนกรศรีชาติ
ที่เสียชีวิตจากการถูกอาสาสมัครตำรวจสพสำรงเหนือ
ถีบรถจักรยานยนต์ล้มภายในซอยมิตรอุดม
เมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
นางสาวนัทยาเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ
นายธนกรแฟนนุ่มขี่รถจะพาไปห้าง

พอมาถึงซอยที่เกิดเหตุเจอด่านตำรวจฮะ

ไม่มีใบขับขี่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถ
กลัวจะถูกจับก็เลยอย่างที่เห็นวกกลับนะครับ
เดี๋ยวรถกลับเลยก็มีตำรวจวิ่งตามมา
ก็เลยขี่ไปถึงท้ายซอยจู่อาสาสมัครตำรวจ
ที่ยืนอยู่ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์
แฟนนุ่มล้มลงไปศีรษะกระแทกพื้น
ส่วนตัวเธอกระเด็นถลายไปกับ

แล้วก็ไปชนกับรถหกล้อที่วิ่งมาด้วยนะ

แต่เธอก็รีบลุกขึ้นมาดูแฟนเพราะเห็นว่าหนัก
พบว่านอนหายใจรวยรินกระอักเลือดอยู่
พอไปสอบถามอาสาสมัครตำรวจ
คนที่ถีบเนี่ยที่เขาเดินเข้ามาดูเนี่ย
ถามว่าทำไมทำแบบนี้เขาก็อ้างว่าเขาแค่ยกขาขึ้นมาเขาไม่ได้ถีบก่อนที่เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
จะนำตัวแฟนไปส่งโรงพยาบาล

เป็นแผลที่แขนที่เข่าแล้วก็เท้าซ้าย
ซึ่งคิดว่าอาสาสมัครตำรวจคนนี้

จนทำให้เกิดความสูญเสียขึ้น วัยรุ่นนะคะเวลาเจอตำรวจเขาก็ต้องตกใจเพราะรถเขาไม่มีอะไรเลยทะเบียนเขาก็ไม่ติดหมวกเขาก็ไม่ใส่ใบขับขี่ก็ไม่มี เรารู้ไหมว่าตอนนั้นอาสาเขาจะทำอะไร ไม่รู้ค่ะคือคิดว่าเขาจะมายืนขวางเฉยๆไม่คิดว่าเขาจะถีบด้วยหนูก็เลยสไลด์ไปอยู่ตรงหน้ารถสิบล้อพอดี บอสคืออัดข้างไปแล้วค่ะตอนนั้นบอสเขาแบบงอตัวเขางอ แล้วบอสล่ะ
ทีนี้เขาก็สำลักเลือดเลยเลือดออกปากออกจมูกอะค่ะแต่เขายังรู้สึกยังรู้สึกตัวอยู่

คือหนูไม่มีใครมาพยุงหนูเลยหนูลุกของหนูขึ้นมาเองหนูก็
เดินมาหาบอสเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ไม่ค่ะมากไป คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับ
ก็คือนางทัศนีพุทธบุตร

อาสาสมัครที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาได้เข้ามาไหว้ขอขมาแม่ของผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอื่นอะไรเลย
ตำรวจก็ได้เรียกตัวแฟนสาวของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดทางคดีอะไรนะคะ
ส่วนผลการตรวจพิสูจน์การเสียชีวิตของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจระบุแบบนี้ค่ะ

ต่อจากนี้เนี่ยครอบครัวบอกว่าจะมีการดำเนินการทางกฎหมายเพื่อเอาผิดกับอาสาสมัครคนนี้นะคะ
แค่ถามเขาว่าถีบทำไม
แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้ถีบ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเขาบอกว่าแค่ยกขา

แล้วเขาก็ปัดคือไม่คุยกับพวกหนู
แล้วที่บอกว่าเขาไปขอขมา

คือไปไหว้ขอโทษเฉยค่ะว่าขอโทษที่
อันนี้คือหนูไม่ได้คุยอะไรกับเขา อันนี้หนูยังไม่ได้คุย
แล้วต่อจากนี้เราจะดำเนินการยังไง
แต่กฎหมายเลยค่ะ อันนี้คืออยู่ที่ตำรวจค่ะ
ส่วนศพของในบอสผู้เสียชีวิตนะคะญาติก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดด่านสำโรงสามวัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ท่านบอกว่าเดี๋ยวขอดูคลิปอย่างละเอียดก่อน
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ตัวผู้ก่อเหตุอาสาสมัครคนนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกัน

วันนี้พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งมีคำสั่งให้ย้าย
พันธุ์ตำรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ภูมิกับการสพสำรงเหนือไปช่วยราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มีวิริยกุลรองภูมิกับการปราบราม
ประดิษฐ์สารวัตรปราบรามของสพสำรงเหนือ
ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากรายงานเหตุที่เกิดขึ้นล่าช้า
สอดส่องดูแลความประพฤติผู้ใต้บังคับบัญชา
รวมทั้งอาสาสมัครจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งยืนยันว่า
ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
คนละเป็นธรรมกับท่านภูมิกับการสพสำรงเหนือเมื่อวานนะ
เมื่อวานบอกจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
จากคลิปที่ปรากฏถือว่าเป็นการกระทำนอกกรอบกฎหมายที่ตำรวจอาสา
ไม่มีอำนาจหน้าที่จะไปตรวจค้นหรือจับกลุ่มใคร
บ้านในพื้นที่สพสำรงเหนือทั้งหมดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุ

แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสมุทราการฝากขังไว้แล้ว

แล้วเดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังด้วยว่า

หรือมีใครเคยร้องเรียนอะไรหรือเปล่า

เมื่อวานชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้สัมภาษณ์กับเราก็บอกว่า

เรียกตรวจอะไรเขาแล้วก็มีอะไรให้พี่ช่วยไหมอะไรอย่างนี้
เหมือนกับจะคล้ายกับว่าจะรีดไถเงินอะไรแบบนี้นะคะ